มาดูกันที่คลิปเรื่องการใช้รถใช้ถนนนะครับ
คืออย่างหนึ่งเขาบอกว่านอกจากเคารพกฎจราจรแล้วเนี่ยนะ
คือที่ต้องไม่ทำเลยคือเมาไม่ขับ
พอเมาแล้วขับมันจะเป็นแบบนี้ฮะ
ขนาดผู้กำกับยังถามผมมาในหูเลยคุณผู้ชม
ถามว่าเขาไปไหน เขาไปไหนเขาไปข้างทางซะแล้ว
ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันอยู่ดีเฉออกไปแบบนั้นเลย
คลิปนี้ผู้หญิงที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย

ขณะที่ชายเสื้อน้ำเงินนะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามสัญญาณไฟเขียวที่แยกวัชลพล

แขวงท่าแรงบางเขนกรุงเทพมหานคร
โอ้โหพี่เขาชนไปเต็มไม่ได้เบรกเลย
ทุ่มที่ผ่านมานี้เองครับคุณผู้ชมฮะ
ขับไปได้สักสิบวินาทีนะครับ
ก็เฉซ้ายออกไปแล้วก็ไปชนกับป้ายนะฮะ
มีป้ายหลายป้ายเลยล่ะป้ายบอกทางนะฮะ
แล้วก็ป้ายต่างอีกเยอะเลยครับตรงนั้นนะครับ
ชนเข้าไปคนที่เห็นก็งงกันขับเข้าไปได้ยังไง
โดยเฉพาะเจ้าของคลิปที่เป็นผู้หญิงตกใจครับ

แม้ว่าจะขับรถเลยมาแล้วนะครับก็
ที่จะย้อนกลับมาดูเหตุการณ์ไม่ได้นะครับ
ยืนยันนะฮะว่าคนที่จอดดูเหตุการณ์เนี่ย
ไม่ได้ไปชนท้ายหรือไม่ได้อะไรเลยนะ
ผู้ชายเสื้อน้ำเงินเกิดอุบัติเหตุเอง
หลังจากนั้นไม่นานครับผู้ชายเสื้อน้ำเงินเนี่ยนะครับ
ที่เป็นผู้บาดเจ็บก็ทำท่าเหมือนจะลุกขึ้นนะครับ
แล้วก็รอให้ความช่วยเหลือนะครับ
ที่ไปชนป้ายนะฮะป้ายจอดรถเขาบอกแบบนั้นนี่นี่นี่ฮะป้ายบอกบอกชี้ทางไปจอดรถก็เมานี่แหละครับเขาก็เลยเอาคลิปนี้
โพสต์เตือนใจเอาไว้ฮะ ค่ะ ก็หวังจะหวังว่าจะปลอดภัยบาดเจ็บไม่มากนะคะ
แล้วก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับท่านอื่นด้วยค่ะ